เป็นเหตุการเสียชีวิตของผู้สูงอายุท่านหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับ
แล้วก็หลังเสียชีวิตมีสุนัขเฝ้าศพนานกว่า๓วัน
กว่าที่ญาติจะตามไปพบนะครับ
ที่บ้านหนองจับเต่าตำบลนาจอมเทียนนะครับ
เหตุการณ์นี้สุนัขนอนเฝ้าศพเจ้าของ
เกิดขึ้นภายในสวนกล้วยหลังบ้านเลขที่ สิบหก หมู่ เจ็ด
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบพบศพนางสาวมาธิดาบำรุงเดช

ข้างตัวพบถังใส่ผลกล้วยจำนวนหนึ่ง
สภาพนอนหงายตามลำตัวไม่พบบาดแผล
หรือร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการต่อสู้
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
โดยมีเจ้าขาวตัวนี้ฮะเจ้าขาว
ซึ่งเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้นอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่าง
และขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังชนะสูตรศพ
เจ้าขาวก็พยายามเดินวนไปเวียนมาเข้ามาหาศพ
จนหลานชายผู้ตายต้องไล่ออกไปก่อน
สุนัขตัวนี้จึงเดินวนรอบแล้วก็เห่าตลอดเวลา

สอบถามหลานชายของผู้ตายก็ให้การ
ว่านางสาวมาธิดาอาศัยอยู่เพียงลำพัง
โดยก่อนเกิดเหตุในวันที่เก้าพฤศจิกายน
หลานชายได้ไปหาที่บ้านแต่ไม่พบป้าซะแล้ว
โดยได้หายออกไปจากบ้านนะฮะจึงได้ไปแจ้งความไว้ที่

ก่อนที่เมื่อวานนี้จะช่วยกันเดินตามหากัน
ภายในสวนกล้วยหลังบ้านกันอีกรอบ
ได้ยินเสียงเจ้าขาวสุนัขที่ป้าเลี้ยงไว้
เห่าส่งเสียงจึงได้เดินตามเสียงไป
ปรากฏว่าพบศพของป้านะครับ
แล้วก็มีเจ้าขาวนอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่าง
จึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบครับ

ซึ่งมีอายุมากแล้ววัยเจ็ดสิบแปดปีนะครับ

แต่ไม่มีใครมาพบเห็นจนทำให้เสียชีวิต
นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ